พูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือนอกจากหน่วยงานของราชการแล้ว
อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือจิตอาสา
ตอนนี้พยายามที่จะเข้าไปในพื้นที่นะคะ
เข้าไปเป็นกำลังเสริมใช้คำนี้กำลังเสริม
คอยช่วยอำนวยความสะดวกการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ต่างนะคะ
หนึ่งกลุ่มจิตอาสาชื่อว่ากลุ่มว่า
ใจถึงใจไม่ทอดทิ้งกันเป็นกลุ่มของคุณเล็กฝันเด่น
เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ลงพื้นที่เหมือนกันนะคะ

หลังจากร่วมปฏิบัติการกู้ สิบสาม ชีวิต
ซึ่งติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายสามวันล่าสุด
นักแสดงหนุ่มเล็กฝันเด่นจัญญาธนากร
ก็ต้องบินกลับมาถ่ายละครด่วนที่กรุงเทพนะคะแวะ
แม้ว่าใจจะยังไม่กลับมาไม่อยากกลับมาเลย

ขอไปสัมภาษณ์กับเจ้าตัวถึงกองละครเลยค่ะ
โดยคุณฝันเด่นบอกว่าทุกวันทุกคน
ต้องแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเองอย่างจริงจัง
เพราะว่ามีเป้าหมายเดียวกันคือพาทีมหมูป่าอาคาเดมี่และโค้ช

พร้อมกันนี้เจ้าตัวยังได้เคลียร์ถึงประเด็นที่คาใจหลายคนนะคะ
สงสัยว่าสี่วันแล้วหน่วยงานต่างมากมายเข้าไปช่วยเหลือ
ทำไมถึงหาตัวน้องไม่ได้สักที
เรื่องนี้คุณฝันเด่นมีคำตอบนะคะ
คุณฝันเด่นบอกว่าขออธิบายในฐานะคนที่เข้าไปอยู่หน้างาน
บอกว่าสภาพการทำงานยากลำบากมาก
เพราะสภาพแวดล้อมทั้งฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยเป็นใจ
รวมถึงสภาพจิตใจของครอบครัวและญาติพี่น้องของเด็ก
ทุกคนต่างรอคอยอย่างมีความหวังค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้เกิดจากความรู้สึก
มันเป็นความรู้สึกที่เกิดจากสิ่งที่เราเห็น
จริงภูเขาเหล่ากาน้ำฝนตกทุกวัน
ตอนแรกเราก็คิดเช่นเดียวกันว่าทำไมมันไม่ออก
แต่พอเราเห็นสภาวะรอบข้างปุ๊บเรารู้เลยว่ามันมันยากนะครับเราพูดอย่างนี้
แต่คำว่ายากไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เราหยุด
และการจะเข้าอย่างที่ถ้าเกิดหลายท่านติดตามอยู่ก็คืออย่างซิลเวลาเข้า

แต่ถ้าเข้าช่องเนี่ยช่องมันจะเล็กประมาณเมตรคุณเมตรอย่างนี้
แล้วมันเป็นดินแล้วมันไม่ได้เป็นทางตรงเป็นท่อ

ฉะนั้นเขาก็ต้องเอาถังดันไปข้างหน้า
แล้วเข้าไปแล้วก็โผล่ขึ้นมาตรงในห้องโถง

ฉะนั้นสถานการณ์จะเปลี่ยนมันจะไม่ง่ายเหมือนกับดำน้ำทะเล

เข้าไปเนี่ยมันไม่มีสามารถจะเอาถังเติมไปได้ตลอด
เข้าไปเสร็จสมมุติถังหนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงต้องออก
ไม่ได้หมายความว่าคุณเข้าไปหนึ่งชั่วโมงนะ

คุณต้องเข้าไปครึ่งแล้วก็ออกมาครึ่งนะ
อันนี้มันคือสัดส่วนของการที่ต้องทำดำน้ำ
การจะเข้าไปถึงจุดที่เราคาดว่าน้องจะอยู่มันมีอุปสรรคมากมาย

คำว่าอยากเจอทุกคนใจมันไปลอยนั่งอยู่กับน้องแล้ว

แต่อย่าไปตีความหมายเป็นด้านลบเสียหมด
เพราะว่าร่างกายมนุษย์หรือว่าสถานการณ์ข้างในเนี่ย

บางคนก็ให้ข่าวว่าเสียแล้วนู่นนี่มัน
เพื่อมันถามก่อนเพื่อสะใจหรืออะไรมันไม่ใช่ไง
ฉะนั้นเนี่ยสิบสามท่านสิบสามน้องมันก็คือเราก็ตีเป็นสิบสามคนที่ต้องมีลมหายใจอยู่
เราถึงพยายามกันถึงปัจจุบันนี้
ฟังคุณฝันเด่นอธิบายเรื่องการทำงานของซิลในเรื่องของการต้องเผชิญอุปสรรคต่างๆ
นี่เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะปกติแล้วเราก็นึกภาพคนที่จะดำน้ำประดาน้ำเนี่ยก็คือ
ด้านหลังจะมีถังออกซิเจนแต่ว่าอันนี้จะต้องแยกกันเพราะช่องเมตรคูณเมตรเท่านั้นเอง
เอาถังยัดเข้าไปก่อนแล้วตัวค่อยตามไป
คือไม่ใช่ภาพมันจะสวยเหมือนนักดำน้ำทั่วไปที่ลงไปแล้วไปเจอกับปากการังไปเจอกับปลาแหวกไหว้
อันนั้นไม่ใช่เลยนะคะสิ่งที่หน่วยซิลแล้วก็ ชาวอังกฤษสามคนต้องเจอคือดินโคลน
ดำมากแดงมากแล้วก็ระยะการมองเห็นคือน้อยมากประมาณสิบเซนติเมตรเท่านั้น
นิดเดียวคือใช้คำว่ามองไม่เห็นอะไรเลยน่าจะดีกว่านะคะคุณสันเดชนี่บอกเพิ่มเติมเป็นการทิ้งท้ายบอกส่วนตัวเองเนี่ยหวังเหมือนเดิม
ยังไงก็ต้องเจอน้องๆทั้ง สิบสาม คน และหากเหตุการณ์ยังไม่คลี่คลายพรุ่งนี้เจ้าตัว บินกลับไปสมทบกับทีมจิตอาสาแน่
นอนค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยนะคะ ทั้งเจ้าหน้าที่จากทางภาครัฐเองแล้วจิตอาสาทุกๆท่านค่ะ